ข่าวแรกเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์กันมาก

กรณีที่เป็นการวิพากษ์วิจารณ์กัน

เหตุการณ์เกิดขึ้นที่แถวหอแถวจุฬานะคะ
มีน้องนิสิตที่เขาขึ้นรถเนี่ย

แล้วก็บอกว่าน้องแบบนี้ไม่ได้
เรียกไม่ได้แถวนี้มันมีวินอยู่

นี่เป็นเหตุการณ์ที่เป็นคลิปนี่แหละ
ถ่ายมาแต่ว่าไม่เห็นหน้าของวินชัดเจน
แต่เห็นเลขข้างหลังป้ายเสื้อวินนะคะ
เกือบจะมีการวางมวยกันแล้วค่ะ
ผู้ใช้เฟซบุ๊คชื่อว่าออฟเทียนหิรันนะคะ
เก้า โดยเหตุการณ์ในคลิปเนี่ยจะเห็นว่าวินมอเตอร์ไซค์
ทั้งๆที่ในซอยมีวินประจำอยู่แล้ว
ก็อธิบายว่าพี่ก็ใช้แอปพลิเคชันเรียกมา
เพราะว่าจะไปเรียนแต่ว่าตรงนั้นไม่มีวินประจำอยู่เลย
ในเมื่อมีบริการที่ให้ความสะดวกเนี่ยตัวเองก็มีสิทธิ์เลือกใช้
อีกทั้งเขาก็ถามนะพี่พี่พี่ไปถาปัดไหมล่ะ

แต่พี่ไม่อยู่แถวนี้ผมก็ใช้แอปเรียกสิ

ทำให้วินเจ้าถิ่นเนี่ยก็ไม่พอใจนะคะ
โต้ตอบกลับไปว่าถ้าเรียกมาอีกก็
น้องก็เรียกได้แต่พี่ก็จะไล่ไปนั่นแหละ
อ้าว ใช่เขาบอกมีแถวนี้มีวินอยู่
เรียกวินขาจรก็ได้อย่าไปเรียกแอปเขาบอกแบบนี้นะคะ

ชาวเน็ตแน่นอนหลายคนใช้อยู่นะแอปนี้นะคะ
ก็วิพากษ์วิจารณ์บนโลกโซเชียลกันเยอะเลยล่ะ
เมื่อวานนี้ค่ะทีมข่าวสายตรวจโซเชียลไทยรัฐทีวี

โดยนายอิทธิพงศ์สังขพัฒน์ซึ่งก็เป็นคนใส่เสื้อวินเบอร์ เจ็ดสิบเจ็ด ในคลิปเนี่ย
ก็เล่าว่าวันเกิดเหตุได้พูดตักเตือนนิสิตกับคนขับวินแกร็ปไป
โดยไม่มีเจตนาที่จะไปหาเรื่องค่ะ
เพราะปกติจะมีวินแกรปไบท์มารับส่งผู้โดยสารเป็นประจำ
พวกตัวเองก็ได้เตือนไปบ่อยว่าให้ไปรับส่งนอกพื้นที่

กรมการขนส่งทางบกเนี่ยไม่ปฏิเสธการใช้เทคโนโลยีสมัยใหม่ในการเรียกใช้บริการรถสาธารณะค่ะ
แต่ว่าต้องอยู่ภายใต้กรอบที่กฎหมายอนุญาต
แล้วก็ไม่ขัดต่อการจัดระเบียบของคอสชด้วย
ส่วนผู้ให้บริการรถจักรยานยนต์สาธารณะที่แสดงกิริยาวาจาไม่เหมาะสมในเหตุการณ์นี้นะคะ
ทางกองตรวจการขนส่งทางบกก็ลงพื้นที่ตรวจสอบทันทีตั้งแต่ทราบเรื่อง
แล้วก็ได้ว่ากล่าวตักเตือนพร้อมบันทึกประวัติไว้ที่ศูนย์ข้อมูลประวัติผู้ขับรถสาธารณะ
เพื่อติดตามพฤติกรรมต่อไปค่ะ
อธิบดีกรมการขนส่งทางบกเนี่ยบอกเพิ่มด้วยนะคะว่าเจ้าหน้าที่จะมีการลงพื้นที่ตรวจสอบอย่างต่อเนื่อง
ถ้าพบการฝ่าฝืนกฎหมายนำรถจักรยานยนต์ส่วนบุคคลหรือว่าป้ายดำมาใช้รับส่งผู้โดยสาร
หรือไม่แสดงใบอนุญาตขับรถจักรยานยนต์สาธารณะ
แต่งกายไม่ถูกต้องปฏิเสธผู้โดยสาร
หรือไม่ส่งผู้โดยสารตามสถานที่ที่ได้ตกลงกันไว้
ผู้ที่กระทำผิดเนี่ยก็จะเปรียบเทียบปรับ
อัตราโทษสูงสุดทุกรายนะคะ
แล้วก็จะส่งตัวเข้ารับการอบรมเพื่อปรับปรุงพฤติกรรม
พร้อมกับจัดเก็บประวัติเพื่อติดตามตรวจสอบอย่างใกล้ชิด
กรณีพบการกระทำความผิดซ้ำ
จะพักใช้แล้วก็เพิกถอนใบอนุญาตขับรถค่ะ

คุณผู้ชมดูอยู่ประชาชนพบรถจักรยานยนต์
สาธารณะทำผิดกฎหมายให้บริการไม่ปลอดภัยนะคะ
ก็สามารถแจ้งได้ที่ศูนย์คุ้มครองผู้โดยสาร
และรับเรื่องร้องเรียนโทรหนึ่งห้าแปดสี่สายด่วน
ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะคะ
เหตุการณ์เกี่ยวกับเรื่องแบบนี้

แท็กซี่ที่มาเอารถชนธรรมดาเนี่ยมาขับมาอะไรต่าง
ไปแย่งอาชีพของคนขับแท็กซี่เดิม

ก็เป็นกรณีเดียวกันเคยจะมีงานจัดขึ้นมานะ
เพราะว่าเป็นเรื่องเป็นราวกันบอกว่าพี่วินไม่พอใจ
ค่ะก็เหมือนกับว่าจริงแล้วก่อนหน้านี้
ทางกรมการขนส่งทางบกบอกว่ามันเป็นเรื่องของความปลอดภัย

ว่ารถจักรยานยนต์เวลาไปรับผู้โดยสารเนี่ย
เขาไม่มีอะไรบ่งบอกว่าเป็นการรับจ้าง
มันเหมือนรถมอเตอร์ไซค์รถจักรยานยนต์ทั่วไป

ดังนั้นถ้าเกิดอุบัติเหตุหรือมีอะไรเกิดขึ้นเนี่ย

เพราะว่าไม่ได้มีการไปขึ้นทะเบียนอย่างถูกต้อง
มันไม่เหมือนรถจักรยานยนต์รับจ้างที่เขามีการขึ้นทะเบียนถูกต้อง
เขามีวินตามพื้นที่ที่ถูกต้องแล้วเขาก็มีการกำหนดอาณาบริเวณ
วินนี้วิ่งเส้นทางไหนบ้างวินนี้วิ่งเส้นทางไหนบ้าง
แต่ว่าพอเป็นลักษณะแบบนี้เนี่ยแต่ประเด็นนี้มันผิดตรงที่
พี่วินก็ไม่มีสิทธิ์ไปดึงกุญแจเขาออก

แต่เรื่องนี้คุยกันยาวนะเป็นปัญหามานานแล้ว
ต้องบอกว่า โลกแตกเบาๆนะ เรื่องของ Grab Bike
เนี่ย ใช่แต่ว่าคือในมุมในมุมของทางราชการก็เป็นแบบนั้น

เพราะว่ามีประวัติของผู้ขับขี่ก่อนที่เขาจะรับเข้ามาในระบบ
ก็มีการตรวจสอบนะคะรวมไปถึงก่อนที่จะเรียกมาใช้บริการ
คือคนในแอปเนี่ยก็จะเห็นเลยว่าจะมีพี่วินคนนี้
เลขทะเบียนนี้หน้าตาเป็นแบบนี้ได้เรตติ้งจากลูกค้าเท่านี้
มารับเราถึงที่ อันนี้ก็เป็นความปลอดภัยในลักษณะของเอกชนค่ะ
ก็ดูในแอปพลิเคชันสะดวกดี
ไม่ต้องไปยืนรอโบกอยู่ข้างทาง
เพราะว่าบ้านเราไม่เหมือนในต่างประเทศมีจุดรอรับแท็กซี่
ที่เขาเป็นจุดอยู่แล้วไม่สามารถไปยืนโบกตามทางได้
ของเราบางจุดยังต้องยืนรอยืนโบก
โบกแล้วบางทีไม่ไปก็มีก็ยังคงมีบ้างอะนะคะก็เพราะฉะนั้น ถัวกันไปเนาะ

ใช่แต่ว่า เรื่องนี้ก็น่าจะมีสัญญาณอันดี ค่ะ
คือคนในวงการสตาร์ทอัพเนี่ยเขาบอกว่าขอให้ประเทศไทย
มันจะทำให้สิ่งที่มีอยู่เดิมมันอาจจะทำให้สั่นคลอน
แต่ถ้ามีการเปิดรับแล้วร่วมมือกันทั้งสองฝ่ายเนี่ย
มันจะเป็นทางออกที่ดีสำหรับทุกๆฝ่ายแล้วก็ประชาชนด้วยที่สำคัญ